เริ่มกันที่ฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียที่ไทยเป็นเจ้าภาพและไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสด
ส่วนตัวแทนสโมสรจากไทยชมบุรีบูเวฟนะคะก็ทำได้อันดับที่สาม
ขณะที่เจียรวัตรสอนวิเชียนก็คว้าตำแหน่งดาวซันโวสูงสุดของทัวร์นาเมนต์ค่ะ
เริ่มกันที่คู่ชิงอันดับที่สามนะคะ ชมรีบูเวฟ อดีตแชมป์ปี สองพันสิบสาม
พบกับจิบาอัลฮิตซินค่ะ ซึ่งก็เป็นทีมแชมป์ฟุตซอลลีก ยู เอ อี
และก็เป็นทีมจาก ยู เอ อี ที่ขึ้นนำก่อนตั้งแต่ ห้า นาทีแรกจากมาริโอ คลาวดิโอนะคะ
ได้จากธนาธรสันทนาประสิทธิ์นาทีที่สิบห้าสรศักดิ์ภูลจันรีดนะคะ
นาทีที่สิบเก้าจุดโทษจุดที่สองของจิรวัฒน์สอนวิ
นาทีที่สามสิบสอง สุภวุฒิเถื่อนกลางนาทีที่สามสิบสี่
จิรวัตรก็ยิงลูกที่สองของตัวเองนาทีที่สามสิบเจ็ดและก็ปิดท้ายด้วยอัมพล
ศรีสะแก้วนาทีที่ สามสิบเก้า ค่ะ จบเกมก็เป็นชลบุรีบลูเวฟที่ชนะขาดลอย หก ประตูต่อหนึ่ง
คว้าอันดับที่สามไปครองค่ะ มาดูคู่ชิงชนะเลิศกันบ้างนะคะ
ที่เข้าชิงครั้งแรกอย่างดุเดือด สาม ประตูต่อสาม ในเวลาปกติ
ในนาทีที่ สามสิบเก้า ทำให้ต้องต่อเวลาพิเศษออกไปค่ะ
อย่างเหลือเชื่อก็ต้องมาดวนจุดโทษตัดสินแชมป์ค่ะ
สกอร์รวมในเวลาก็ สิบต่อเก้า นะคะ คว้าแชมป์สมัยที่สามแหละ
จากการเข้าแข่งขันทั้งหมด เจ็ด ครั้งด้วยกันค่ะ
โดยหลังจบเกมการแข่งขันทั้งหมดนะคะ เจ้าเนิร์ดจิรวัตรสอนวิเชียรของทีมชลบุรีบลูเวฟ
ก็ได้รับตำแหน่ง ดาวซันโวด้วยผลงานการยิงประตูไปถึง เจ็ด ประตูด้วยกัน
ทีมรองแชมป์ก็ได้รับรางวัลผู้เล่นทรงคุณค่าเป็นการปลอบใจ
จากการได้รับใบเหลืองเพียงแค่สามใบเท่านั้นค่ะ
ไปดูสรุปดาวซันโวกันอีกครั้งนะคะ
เจียรวัตรสอนวิเชียนของชมบุรีบูเวฟยิงไปทั้งหมดเจ็ดประตูด้วยกันนะคะ
ก็เอาชนะสองนักเตะทีมชาติอีรานค่ะ
ทั้งฮอสเซนตายาบี้จากทีมทาซิซัสดายาอีนะคะ
แล้วก็โกดรัฐบาฮาโดรี่จากทีมนาฟิตอาวาซาสค่ะ